วัตถุดิบในการทำข้าวเปิ๊บที่บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ก็คือแป้งข้าวเจ้าสำหรับทำเป็นแผ่นห่อผักแทนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ส่วนเครื่องเคียงข้าวเปิ๊บจะเป็นผักพื้นบ้านที่หาได้ตามฤดูกาล
เช่นตำลึงผักหวานผักก้านเถิงส่วนวัตถุดิบที่จะขาดไม่ได้
ก็คือไข่ไก่และอุปกรณ์การทำที่สำคัญของข้าวเปิ๊บ
จะต้องมีหม้อฟ้าชีจักสารและผ้าขาวบางขึงปากหม้อ
สำหรับละเลงแป้งข้าวเจ้าให้เป็นแผ่นซึ่งจะทำข้าวเปิ๊บ
ด้วยวิธีการตั้งไฟเตาฟืน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ